จากคนบันเทิงมาดูคนวงการกีฬากันบ้างนะคะ
สำหรับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้เดินทาง
ไปแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระบรมมหาราชวังด้วยตัวเอง
หลังจากเพิ่งคว้าแชมป์แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่ประเทศเดนมาร์ก
แล้วก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย รวมถึงได้มาร่วมบันทึกเทปในหลวงในความทรงจำ
เป็นร่วมรายการบันทึกในหลวงในความทรงจำกับไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
นงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขนักแบดมินตันมือสิบแปดของโลกประเภทชายเดี่ยว
ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์แบดมินตันซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการเดนมาร์กโอเพ่นที่เมืองโอเดนเซ่ประเทศเดนมาร์ก
กลับมาถึงประเทศไทยในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังศาลาสหไทยสมาคม
ในพระบรมมหาราชวัง พร้อมด้วยครอบครัวและคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล
นายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย เพื่อลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะล้าจากการเดินทางข้ามทวีปกว่า สิบ ชั่วโมงก็ตาม
โดยเหรียญรางวัลและโล่รางวัลจากการแข่งขันธนงศักดิ์จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งธนงศักดิ์จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ด้วย
รู้สึกดีใจนะครับผมที่ก็วันนี้ก็ ทำได้อย่างที่หวังนะครับแล้วก็ได้กลับมาแสดงความอาลัย
ที่เรียบร้อยแล้วครับผมว่าเราก็คือตอนแข่งเราก็คิดถึงพระองค์ตลอดนะครับผมแล้วก็คงจะเป็นพระองค์ที่โดนบันดาลให้ผม
จากนั้นธนงศักดิ์ก็เดินทางมายังสตูดิโอไทยรัฐทีวี
เพื่อบันทึกเทปรายการในหลวงในความทรงจำ
ดำเนินรายการโดยคุณจอมขวัญเหลาเพชร
พร้อมกับเล่าเรื่องราวความสำเร็จในครั้งนี้
ที่มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแรงบันดาลใจ
ซึ่งเป็นการออกรายการสัมภาษณ์ครั้งแรก

ซึ่งออกอากาศไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงของการสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้กัน
วันนั้นเนี่ยนะคะคือวันที่สิบสามตุลาคมเนี่ย
สองอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
วันนั้นก็พอดีเป็นวันเกิดของผมด้วยนะครับ
แต่ว่าก็คงก็คือไม่ได้ไปไหนครับ
รู้สึกเศร้าโศกเสียใจครับผม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไปเลี้ยงฉลองวันเกิดอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าก็ต้องตัดทิ้งไปครับ
เพราะว่าเราก็ไม่มีอารมณ์จะไปทำตรงนั้นแล้วครับผม
คือคิดอะไรไว้ไหมคะตอนที่ขึ้นไปบนแท่นแล้ว

เพราะว่ามันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นครับ

ในเมื่อเรารับมาทั้งสองอย่างแล้วครับผม
ถ้วยรางวัลโทฟี่ต่อให้จะสำคัญยังไง

พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ทั้งนี้ธนงศักดิ์จะขึ้นมาเป็นมืออันดับสิบของโลก

และจะพักรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ
วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ